ไปดูที่จีนกันหน่อยนะคะอิทธิพลของพายุใต้ฝุ่นเมอรันตีเนี่ยนะคะ
ก็ส่งผลทำให้ เกิดลมกระโชกแรงแล้วก็ฝนตกหนักนะคะ
พัดเข้าจีนวันนี้อย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ประชาชนได้รับความเดือดร้อน
พื้นที่ก็ไม่มีไฟฟ้าใช้ไม่มีน้ำปลาปลาใช้
รวมถึงการเดินทางโดยเครื่องบินและรถไฟก็ต้องหยุดให้บริการเป็นการชั่วคราวด้วย
ฝุ่นโมรันตีนะคะพัดเข้าถล่มมณฑลฟูเจียนของจีนในช่วงเช้าวันนี้
ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันในบางพื้นที่ โดยบางพื้นที่เนี่ยนะคะ
ระดับน้ำสูงเหนือเข่าจนหน่วยกู้ภัยต้องเร่งอพยพคนชรา
และผู้ที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ออกจากพื้นที่แต่ยังไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตค่ะ
ด้านหน่วยงานพยากรณ์อากาศของจีนยังคงประกาศเตือนภัยจากพายุในระดับสีแดงไปอีก สอง วัน
เพื่อรับมือกับสถานการณ์สภาพอากาศแปรปรวน แม้ว่าภายหลังไต้ฝุ่นลูกนี้จะอ่อนกำลังลงเรื่อยๆ
จนเป็นพายุโซนร้อนกำลังแรงแล้วก็ตามสำหรับพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายอย่างหนักที่สุดนะคะ
นั่นก็คือเมืองฟูโจและเซียเหมือนค่ะยังคงไม่มีกระแสไฟฟ้าใช้
หลังจากที่ต้นไม้หักโค้นล้มทับสายไฟ

ล่าสุดนะคะเจ้าหน้าที่กว่า หนึ่งพัน คน
ต้องระดมกำลังเข้าซ่อมแซมระบบไฟฟ้า

ให้กลับมาใช้งานได้ตามปกติโดยเร็ว
นอกจากนี้ยังมีรายงานกระจกบนอาคารสูงหลายแห่ง

สัญจรทั้งทางรถไฟและทางเครื่องบิน
ต้องหยุดให้บริการเป็นการชั่วคราวเพื่อความปลอดภัย
ส่งผลต่อการเดินทางท่องเที่ยว
ในช่วงวันหยุดเทศกาลไหว้พระจันทร์สามวัน

ก่อนหน้านี้นะคะทางการจีนได้สั่งอพยพประชาชน
นับหมื่นคนก่อนที่ไต้ฝุ่นเมอรันตี

เพื่อลดความสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สิน

ถูกเรียกกลับเข้าฝั่งเพื่อความปลอดภัยแล้ว

ทางการตอนนี้เริ่มออกมาเก็บกวาด
ซากความเสียหายหลังจากที่ไต้ฝุ่นเมรันตี

โดยเฉพาะบริเวณท่าเรือที่มีเหตุเรือชนกระแทกกัน

โดยเจ้าของเรือบอกนะคะว่าเรือได้รับความเสียหาย

ขณะที่โรงพยาบาลในเขตปิงตุงหลังคา

สำหรับยอดผู้เสียชีวิตจากไต้ฝุ่นมรันตีในไต้หวัน

บาดเจ็บอีก สามสิบแปด คน

เมื่อสองเดือนก่อน โดยครั้งนั้นนะคะพายุได้ส่งผลกระทบต่อเที่ยวบิน
เที่ยวบินรวมทั้งมีคำสั่งอพยพประชาชนหลายพันคนในพื้นที่
ทางตอนกลางและตอนใต้ของไต้หวันไปอยู่ที่ที่ปลอดภัยค่ะ